เปิดปากกับภาคภูมิ
แคนดิเดตที่ผมเสนอท่านแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนคือท่านประยุทธ์เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว

ก็อันนี้เป็นปัญหาแต่ว่ามันก็เป็นมาแล้วประชาชนก็เคยผ่านแบบแบบนี้มา
แต่ว่ามันก็มันก็สับสนนิดหน่อยแต่ว่ามันทำไงได้อะ

ทำยังไงให้ประชาชนจำได้ว่าเลือกรวมไทยสร้างชาติเบอร์นี้

ถ้าอยากได้บ้านเมืองมาแบบรูปแบบใหม่ที่ผมพูด
ผมจะคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาติในช่วงการเลือกตั้งที่เข้ามาถึงณขณะนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเราคุยกับหลายพรรคการเมืองการเมืองเข้มข้นช่วงนี้
รัฐทีวีก็เข้มข้นเหมือนกันเปิดปากกับภาคภูมิก็เข้มข้น พรรครวมไทยสร้างชาติ แม้จะเป็นพรรคใหม่
แต่บุคลากรในพัก บุคคลในพักไม่ใหม่เลยนะฮะในทางการเมืองไทย
เป็นบิ๊กเนมระดับประเทศทั้งนั้นโดยเฉพาะว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรค
พลเอกประยุทธ์จันโอชา หัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
นี่ก็อดีตรัฐมนตรีปัจจุบันก็เป็นเลขาธิการนายก
คำถามก็คือว่า พักรวมไทยสร้างชาติเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้
หรือไม่ใช่แฟนคลับบิ๊กตู่ น่าจะอยากทราบผมเองก็อยากทราบ พล
เอกประยุทธ์ในการเป็นนายกเป็นได้อีกสองปีแล้วถ้าได้เป็น
นายกอีกเป็นได้อีกสองปี ครบแปดปี รวมไทยสร้างชาติจะเอายังไง
ต่อจะบอกกับประชาชนว่าแบบไหนอย่างไรในการหาเสียงเลือก
ตั้งในช่วงนี้รวมทั้งนโยบายพรรคด้วยนะครับวันนี้คุย
กับหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติครับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐ
วีภาคนะครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับ คงต้อง ครับมาภูมิครับ
อนุญาตสอบถามพูดคุยกันนะฮะ ครับ เดี๋ยวใกล้ถึงวันรับ
สมัครส่งสอสอกันแล้ว เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับเอาเอา ครับ
เอาเรื่องของการส่งสอสอลงเลือกตั้งก่อนครับ

เมื่อกรกตประกาศเมื่อไม่นานมานี้ว่า
และสามารถส่ง ผู้สมัครสอสอได้
ทั้งประเทศทุกจังหวัดพรรคแรกและพรรคเดียว
ณวันนั้นนะวันนี้ยังมีใครเพิ่มมาหรือไม่ผมไม่ทราบ
คือด้วยกฎระเบียบต่างสาขาพักอะไรต่างพร้อมหมดแล้ว

ใช่ครับทั้งที่ เราก็ฝ่าฟันคำปรามาสมาตลอดนะครับ
ท้ายเราก็ไม่ต้องพูดมากทำให้เห็น

ผมเข้ามารับช่วงเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
แล้วก็เดินงานมาเนี่ยนะครับจากสาขาสามสี่สาขานะครับ
เราสามารถทำได้ครบทุกจังหวัด

สมาชิกครบนะครับ ภายในระยะเวลาสักสามเดือนสี่เดือนครับ

เพราะฉะนั้นห้าร้อยคนส่งเต็มทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ ครับผม
คาดหวังตั้งเป้าได้สอสอกี่คนฮะเราก็
เหมือนทุกพักอะครับทุกพักก็ตั้งเป้าว่าจะต้องได้สอสอมากที่สุด
เช่นเดียวกันครับเราก็พยายามคัดคนที่มีคุณภาพ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานให้กับประชาชนให้กับประเทศชาติเต็มที่นะครับแล้วเราก็มีแนวทาง
ของพรรคที่จะทำงานอย่างไรนะครับเราก็ ต้องวาง วางเป้าวางความมั่นใจไว้ก่อนครับว่าเราคาดหวังว่าจะได้รับ ความสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่จะเลือกสมาชิกจากพรรคเราให้เป็นสสของเขา

มีไหมฮะหัวหน้าพรรครวมไทย สร้างชาติไม่มีครับผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประชาชน

ถ้าประชาชนเขาจริงแล้วเขาไม่เอาด้วยอะ

เรื่องการเมืองจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของประชาชน
เรามีหน้าที่แค่นำเสนอนะครับถ้าประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยกับเรา
เขาอยากให้เราทำงานเขาก็เลือกเราเอง นะครับเราจะไปบอกได้ไงครับ ครับ
เราจะถล่มทลายเราจะแลนด์สไลด์ ประชาชนเขายังไม่ได้ตัดสินใจเลย
ผมผมคิดว่าต้องให้เกียรติประชาชนให้เกียรติสังคมเรามีหน้าที่แค่เสนอ
ไม่ใช่หน้าที่ชี้นำหรือบอกว่าเราจะต้องได้อย่างนั้นได้อย่างนี้
ประชาชนไม่ใช่คนที่ทำตามคำสั่งเราหรือตามแนวสิ่งที่เราบอก
เราจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ครับ
เสียงเนี่ยถือว่าคิดว่าน่าจะได้แน่ไหม
เพราะถ้าไม่ถึงยี่สิบห้าเสียงเนี่ยเสนอชื่อแคนดิเดตนายกให้ให้รัฐสภาโหวตไม่ได้
ผมมั่นใจนะครับว่าได้เกิน

ก็เหมือนทุกพักนะครับทั่วประเทศ
คุณพิรพันธ์บอกคัดบุคลากรที่มีคุณภาพมาทั้งนั้น

ครับ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับครับ
แต่มันมีคำถามตามมาครับคุณวิรพันธ์ครับ
ไปตกปลาที่ไหน นะครับ แล้วดู เขาก็มีโยกย้ายกันไปโยกย้ายกันมานะครับ ไปช็อตปลาในบ่อพี่ก็มี
ส่วนใหญ่ที่ที่มาอยู่กับทางพักผมเนี่ยผมไม่เคยไปชวนใครเลยนะ
เขามาบอกว่าเขาอยากอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละครับ

ผมไม่อยากจะบอกว่าเขามาเองครับธรรมดาครับส่วนใหญ่นะ
ผมคิดว่า สุภาษิตไทยมันใช้ได้ทุกที่

ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
คือถ้าจะตกปลาในบ่อเพื่อนเนี่ย
ไปดูคำว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากดีกว่าผมจะเอาผมจะเอาอะไร
ไปโตหนึ่งผมเป็นพักใหม่อ่านะครับผมไม่มีสอสอเอ่อ
ไม่มีสอสอนะครับตอนแรกนะเพิ่งมีตอนหลังที่เขามารวม
พรรคอะไรที่เขาถูกไล่ออกจากพรรคอะไรเนี่ยนะ ถูกขับจาก
พักครับนะแล้วก็มาเป็นมาขออยู่กับผมก็เลยเป็นเราก็เลย
มีสอสออยู่ในสภาสองคนนะแต่ตอนเราไม่มีอะไรนะครับ
รัฐมนตรีเราก็ไม่มีงบประมาณอะไรเราก็ไม่มี
มีเลขาธิการนายกมีที่ แล้วยังไงผมเกี่ยวอะไรล่ะ
เลขานิการนายกที่ปรึกษานายกผมไม่มีอำนาจในทางบริหาร
คนอาจจะมองว่าอุ้ยนี่สงสัยเดี๋ยว เดี๋ยวมี แล้วแล้วแล้วมันแล้ว
แล้วคนอื่นเขามีมากกว่าผมทำไมไม่ไปอยู่ที่อื่นอะ
แล้วเขามาด้วยเหตุผลอะไร
เพราะว่าเขาคิดว่าอยู่ที่นี่เขาสบายใจ
รู้จักผม รู้แนวทางการทำงานของผมรู้จักพัก
แล้วเชื่อมั่นว่าผมพยายามจะทำพักแบบไหน
ที่สำคัญคือจากปากที่คนส่วนใหญ่มาอยู่กับผมนะครับ
เขาบอกว่ารู้สึกอยู่ที่นี่แล้วเขาสบายใจ
แล้วพลเอกประยุทธ์ มาอยู่ด้วยกันได้ยังไงฮะ
ก็อย่างที่ผมเคยพูดมาทุกรายการหรือทุกที่ตอบคำถามทุกคนนะครับ

ไม่ใช่ผมไปดึงท่านหรือไปชวนท่านหรืออะไร
แล้วซึ่งผมคิดว่าท่านเองก็ให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าท่านไม่ได้ตัดสินใจ
ก็ท่านก็พูดตรงท่านก็พูดตรงไปตรงมา
เพียงแต่สื่อมวลชนหรือคนวิพากษ์วิจารณ์นักวิเคราะห์ผู้เก่งกาจสามารถจะวิเคราะห์อะไรก็

ที่เขาวิเคราะห์ ว่า แต่เรื่อง เรื่องจริงมันเป็นยังไงผมไม่ผมก็ถือเอาเรื่องจริงส่วนคนจะคิดว่า

เขาวิเคราะห์ว่ารวมไทยสร้างชาติตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับบิ๊กตู่
ตามสบายใครจะวิเคราะห์อะไรก็พูดผมไม่สนใจ

คนอื่นจะคิดอะไรก็เป็นไปผมเป็นผมผมสบายใจ

ทำไมผมต้องเอาคำพูดคนอื่นมาทำให้ผมมีปัญหา

ของจริงคือผมทำพักนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลย

ผมจะเล่าอย่างนี้ถ้ามีเวลานะ ครึ่งเล่าไปแล้วเคยพูดมาตลอด
คือผมเนี่ยมีความคิดมานานแล้วว่าผมอยากทำพักการเมืองดีๆสักพัก
แบบที่เราอยากให้เป็น แบบที่เราคิด
ทีนี้มีอยู่ช่วงช่วงที่เกิดโควิดอะท่านท่านนายกก็ไปพูดเกี่ยวกับคำว่ารวมไทยสร้างชาติ
มันทำให้ผมได้ยินคำนี้แล้วผมชอบ
แล้วผมรู้สึกว่าทางการเมืองคำนี้มันใช่
ท่านเสกสกลอัฐาวงศ์ท่านไปจดทะเบียนชื่อพรรคนี้
ผมก็ถามท่านว่าจะทำพักเหรอ
ท่านบอกเปล่าหรอกท่านชอบคำนี้
ผมบอกอ้าวชอบเหมือนกัน ก็เลยถามแล้วจดทำไม
ท่านก็บอกว่ากลัวคนอื่นเอาไปจดได้จดไว้ก่อน

เหตุการณ์ผ่านไปจนกระทั่งประมาณกลางปีสองพันห้าร้อย
ผมก็ได้มีโอกาสพบปากกับท่านแลมโบ
ว่าเออตกลง พักที่เอาไปจดทะเบียนไว้รวมไทยทั้งชาติ
ท่านทำอะไรไปถึงไหนยังไงไหมท่านบอกไม่ได้ทำ
ผมจดไว้อย่างนั้นอ้าวผมก็เลยเกิดความคิดว่า
เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว
เราทำเห็นท่านนายกทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ
แล้วเรา ควรจะตั้งใจทำอะไรเราเคยเคยคิดว่ามีเรื่องอะไร
เราก็คิดว่าเออเราอยากทำพักการเมืองดี
ที่ประชาชนเป็นที่พึ่งได้นะ มาช่วยเหลือประชาชนได้ทุกเรื่อง
ก็เลยคุยกับคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์
ว่าเรามาทำพักกันไหม มีความเป็นไปได้ไหม เราสนใจกันไหม
ก็หาลือกันอยู่กับพักพวกเนี่ยครับสุดท้ายก็คิดว่าอ้าว ลองดู
ก็แค่นี้แหละครับผมก็เลยไปถามท่านแลมโบ้บอกว่าตกลงที่ไม่ทำผมขอใช้ได้ไหมพักเนี้ย
มาแค่นี้แต่ใครจะวิจารณ์ในเรื่องของเขาผมไม่สนใจ

เมื่อท่านถามท่านก็บอกได้ท่านไม่ได้ใช้อะไร
ถ้าถ้าของพี่เอาไปเลยผมให้ใช้เลย

แล้วสุดท้ายพลเอกประยุทธ์มามาร่วมงานด้วยได้ยังไงฮะ
ก็เป็นการตัดสินใจของท่านนะครับ
ท่านท่านให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าท่านไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคผม

ใครมาถามผมผมก็บอกผมไม่ได้ทำเพื่อท่านผมก็พูดจริง
เคยชวนไหม ไม่ชวนด้วย ไม่เคย ไม่เคย

ไม่ใช่ก็หลังจากที่เป็นข่าวเป็นอะไรออกมาแล้ว
สุดท้ายของเดือนธันวามีโอกาสนะ

ซึ่งปกติผมกับท่านไม่ได้คุยเรื่องการเมืองนะ

เอาเป็นว่าสุดท้ายท่านก็บอกว่าท่านตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับผม
ที่นี่มาอยู่พักรวมท่านจะเดินหน้าการเมืองต่อ
แล้วก็จะตัดสินใจว่าจะมา ทำงานการเมืองร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ

ครับปลายเดือนธันวา คนก็ตีความไปเรื่อง
แต่ก่อนหน้านั้นท่านไม่เคยคุยกับผม
แล้วผมก็ไม่เคยคุยกับท่านสรุปว่าจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มี
คนก็เลยตีความว่าไปแตกแยกอะไรสองปอ
แยกจากพักนู้นมาอยู่พัก
พยายามเข้าใจนะเพราะว่านักวิเคราะห์เขา
ถ้าเขาไม่วิเคราะห์เขาก็ไม่มีงานทำเนี่ยตกงาน
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญก็ให้เขาวิเคราะห์ไป

เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้านโยบายหน่อย
นโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ของพรรครวมไทยสร้างชาติ มีอะไรบ้าง
และจะทำได้ไหมอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับวันนี้เราคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
ถ้าพูดถึงรวมไทยสร้างชาติในช่วงเวลานี้
เชื่อว่าท่านต้องได้ยินติดหูแน่

ผมขอถามเพิ่มเติมกับท่านหัวหน้าพักหน่อยคุณพีรพันธ์นะฮะ

คือผมเรียนก่อนครับว่าเราก็เพิ่งปรับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแรกเริ่มเดิมทีเราไม่ได้ทราบมาก่อนว่าท่านนายกประยุทธ์จะมาอยู่กับเรา
เพราะฉะนั้นแนวทางหาเสียงเลือกตั้งของเราตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นเรื่องของการ ที่ผมบอกเป็นพรรคการเมืองที่สู้ให้ประชาชนทุกปัญหาแก้แก้ปัญหาให้หมดที่เราเห็นแล้วก็พึ่งพาได้ทุกเรื่อง
ต่อมาเราก็คิดว่า สิ่งที่จะต้องทำต่อไปในสังคมบ้านบ้านเมืองเราเนี่ย คือสิ่งที่ต้อง รื้อ อะไรไม่ดีต้องรื้อให้หมดถึงเวลาไม่ใช่ปฏิรูปมันต้องรื้อกระบวนการยุติธรรมอะไรเงี้ยที่ผมคิดว่ามันเลยคำว่าปฏิรูป
อะไรที่ สามารถลดได้ก็ต้องลดลดภาระให้ประชาชนนะครับ
อะไรที่สามารถปลดให้เขาได้ปลดเปลื้องภาระหนี้สิน
ปลดเปลื้องอะไรพวกอย่างนี้เป็นต้นลดความเหลื่อมล้ำปลดภาระหนี้สิน
และสุดท้ายต้องสร้างสังคมที่ดี นะครับ ครับ
อันนี้ก็คือแนวทางเดิมของเรา แต่เมื่อท่านท่านมาอยู่กับเรา
เพราะฉะนั้นแนวทางหาเสียงมันต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนก็คือต้องเอาแนวทางของท่านเนี่ย
มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน
การทำงานของท่านมาเป็นส่วนหนึ่งของแนวทาง

หาเสียงว่าจะขอทำนู่นจะขอทำนี่
จะเสนอนู่นทำนี่เฮ้ย ท่านทำมาแล้ว ท่านทำอยู่ตั้งเยอะ
แล้วที่จะอยู่ต่อกันไป เราจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเราอยู่ต่อ
มันก็เลยเป็นที่มาว่า ทำมาแล้วทำแล้วทำอยู่และทำต่อนะครับ
แต่ตรงที่จะทำต่อนั่นแหละก็คือหลายเรื่องก็ที่ต่อเนื่องจากที่ทำแล้ว
แล้วก็จะมีหลายเรื่องที่ต้องมาลื้อรถปลดร่างกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็เลยเป็นที่มาของนโยบายล่าสุดปัจจุบันก็คือทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
มีอะไรบ้างฮะอ่าอย่างอย่างจะทำต่อทำทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ก็หลายเรื่องนะครับที่เอาเฉพาะความจริงมันเยอะมากคุณภาคภูมิ
แต่เอาเฉพาะที่ที่เราได้เปิดเอาไปแล้ว
เช่นเรื่องการแก้ไขปัญหาของความเป็นอยู่
ในเรื่องของการ รายได้ ของประชาชน
ซึ่งยังมีปัญหาอยู่ในการจับจ่ายซื้อของก็
เราก็จะปรับเรื่องบัตรสวัสดิการพลัส

อันนี้ก็คือทำต่อที่มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ แล้วก็กู้ฉุกเฉินได้อีก บัตรสวัสดิการพลัส
กู้ฉุกเฉินก็คือหนึ่งหมื่นบาทต่อคน

มี ปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เท่ากันทุกช่วงวัยคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน

คือมันก็มีคำถามว่าเอาพักนู้นก็ให้เท่านั้นพักนี้ก็ให้เท่านี้ ครับ

อันนี้ไม่ใช่ง่ายมันจะทำสิ่งที่ทำมาแล้วแล้วทำอยู่แล้วจะจะทำต่อ
นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำแล้ว
และทำอยู่ปัจจุบันและยังจะทำต่อไปแต่จะทำให้ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน

คือคำว่ามากกว่าเดิมจริงไม่ได้มากกว่าเดิมเลยแต่วิธีจัดการต่างหาก
ผมจะเรียนให้ฟังว่าในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยนะครับ ครับ
ที่ให้เป็นรายเดือนอะไรกันอยู่ทุกวันนี้
เขามีกฎเกณฑ์กติกาในการให้
แต่ถ้าเราปรับรูปแบบกฎเกณฑ์กติกาตรงนี้ใหม่
เอาเงินที่มันแยกกันอยู่มารวมกันใหม่
ไม่ใช่ไม่ต้องไป ไปเสียหายอะไรมากมาย
รูปแบบการบริหารจัดการ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเอาที่ไหนมากู้ฉุกเฉิน ยืนยันว่าศึกษาแล้วดูแล้วเรื่อง งบประมาณไม่ใช่ว่าเอางบจากไหน เอาเงินจากไหน อืม เออ
ผมถามหน่อยว่าบัตรนี้น่าเชื่อถือไหม

แล้วคนที่จ่ายเงินตามบัตรนี้ใคร

ก็เอาเข้าตามรายชื่อประชาชน
ทุกเดือนเบี้ยวไหมไม่เบี้ยวเมื่อไม่เบี้ยวบัตร
นี่มันมีมันมีความสำคัญมันมีเครดิตของตัวมันไหม
เมื่อมันมีเครดิตของมันมันเป็นหลักประกันได้ไหมอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมยกตัวอย่างแบงค์ออมสิน
แบงก์ออมสินเขามีโครงการให้ประชาชนกู้เงินฉุกเฉินอยู่หนึ่งหมื่น
แต่ไปดูสิครับให้กู้ได้น้อยมาก
ทำไมให้กู้ได้น้อยมากเพราะคนที่จะต้องขอเงินกู้ระดับแบบนี้

เมื่อเขาไม่มีหลักประกันแบงค์ก็บอกไม่มีหลักประกันเขาก็ให้กู้ไม่ได้

เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาบัตรใบนี้ซึ่งเดิมจ่ายให้ไปจับจ่ายซื้อของ
แต่ในตัวของมันมีมีค่า มีหลักประกันได้
ก็แค่เอาบัตรไปเนี้ยสามารถให้รับเป็นหลักประกัน
กู้ยืมเงินจากแบงค์ออมสินได้

เพราะสามารถ transfer เงินที่จะต้องจ่ายให้ในบัตรนี้
จ่ายตรงไปที่แบงค์ไปชำระหนี้แทนเลย
ประชาชนก็เหมือนได้เงินไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมีภาระจ่ายรัฐบาลจ่ายคืนให้
ก็เท่านี้แหละครับไม่เห็นต้องไปใช้เงินงบประมาณแต่คิดให้เป็นเท่านั้นเอง
คือยืนยันว่าไม่เป็นภาระงบประมาณไม่ได้ไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มเติม
มันใช้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้ประชาชนสามารถใช้บัตรเนี่ย
แทนที่จะใช้จ่ายซื้อของ เวลาเหตุจำเป็นฉุกเฉินสามารถยืมเงินออกมาก่อนได้ ล่วงหน้าอืม
ซึ่งหลักเกณฑ์รายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
แต่อย่างน้อยเห็นว่าบัตรใบเดียวกันเนี่ยมันทำได้เยอะ
โดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มภาระงบประมาณให้แผ่นดิน
ใช้ท่านที่เป็นกันอยู่นั่นแหละครับ
ขออนุญาตถามถามตรงนี้หน่อยเพราะว่าหลายคนเองเขาก็เขาก็ติดใจอยู่
ในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลเนี่ย
มีพักที่สนับสนุนให้เป็นนายก

แล้วหลายนโยบายในช่วงสี่ปีที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย
มันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ระหว่างพักกับนายกหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ
แต่มันผลักดันไปไม่ได้ครับมันไปไม่ถึงครับ
แล้วตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติ จะบอกกับประชาชนได้ยังไงว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ย เอาง่ายๆเลยครับผมจะให้ฟังท่านพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกพรรคของทุกคนที่มารวมกันเป็น พรรคร่วมแต่แต่ละพรรคร่วมแต่ละพรรคก็มีนอืม พรรคร่วม อ่า
ซึ่งแต่ละคนก็ต้องผลักดันของตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่ของนายก เป็นหน้าที่ของความรับผิดชอบของพรรคนั้นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่เกี่ยวกับพักผม
แต่สำหรับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรายืนยันมั่นใจว่า
ในส่วนของเรานโยบายทุกอย่างเราจะผลักดันให้เป็นรูปธรรมของจริงขึ้นมาทั้งหมด
เพราะว่าทั้งหมดมันก็คือตัวตนของพวกผมที่ทำงานการเมืองกันมา
เราไม่เคย โกหกประชาชนพูดง่าย
เราทำอะไรเราทำมาตรงไปตรงมาโดยเฉพาะผมเนี่ย
ผมทำงานให้กับชาติบ้านเมืองไม่เคย ไม่เคยมีประโยชน์ส่วนตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราพูดไว้เราต้องทำอันนี้มันเป็นแนวทางของพักของเรา
แต่ซึ่งผมจะเรียนให้คุณภาคภูมิกับพี่น้องประชาชนครับว่า ครับ
การที่จะทำงานอะไรสักอย่างมันต้องมีทีมงานนะครับ
ทีมงานต้องเป็นทีมงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ สำหรับพรรคอื่นผมไม่ทราบ
แต่ผมมั่นใจและยืนยันว่าการที่ท่านพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ และจะทำงานร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ทุกอย่างที่พักรวมไทยสร้างชาติพูดไว้เราจะผลักดันให้เป็นของจริงทั้งหมด
คืออดีตที่ผ่านมาจะเป็นคันดิเดตนายกของพรรคไหนผลักดันได้ไม่ได้

แต่ถ้ากับรวมไทยสร้างชาติยืนยันว่าจะผลักดันให้ได้
แน่นอนครับผมเนี่ยจะทำเอง ทุกเรื่องที่ผมพูดไว้
แต่มันก็มีคำถามอีกว่าอ่าถ้าเกิดว่า
พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อ ก็เป็นได้อีกแค่สองปีก็ครบแปดปี
แล้วหลังจากสองปีเขาไม่ได้ห้ามเป็นอย่างอื่นเนี่ย
เขาไม่ได้ห้ามยุ่งการเมืองเลย เขาไม่ห้ามเขา หมายถึงตัว
เขาไม่ได้ห้ามให้เป็นกุญสือนายกคนใหม่นี่
และที่สำคัญคือท่านพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี
เราไม่ต้องการให้คนดีทำงานการเมืองเหรอ
และความดีในทางการเมืองของท่านในการทำงานของท่าน
ท่านสามารถที่จะสามารถช่วยสร้างคนใหม่ ๆ ในทางการเมืองได้

ผมคิดว่า คุณค่าของความเป็นพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้อยู่แค่ว่าเป็นนายกได้กี่ปี แต่คุณค่าของความเป็นพลเอกประยุทธ์คือความเป็นตัวตนของท่าน อืม
และความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีของท่านที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมือง
และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักการเมืองทั้งที่ท่านไม่ได้เป็นนักการเมือง
ท่านเป็นนายทหารมาตลอดนะแต่ท่านต้องมาทำงานให้กับชาติบ้านเมือง
ท่านได้ทำตัวอย่างที่ดีหลายอย่างให้กับคนที่จะมาทำงานการเมืองนะครับ
เป็นตัวอย่างถึงการทำงานช่วงแปดปีที่ผ่านมา
ประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะโครงสร้างต่างเปลี่ยนไป
ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์นะครับในขณะที่ลองไปดูเปรียบเทียบในอดีตครับ
กี่ปีผ่านมาสามารถพัฒนาประเทศไปได้เท่าท่านไหม หลายเรื่องเหล่านี้นะครับ
ผมคิดว่า เราอย่าไปตัดสินว่าอยู่ได้กี่ปีตัดสินที่ว่าความเป็นตัวตนของท่าน
อยู่ได้ตลอดกับชีวิตของท่าน ท่านประเด็นคือว่าท่านจะสามารถมีเรี่ยวแรงจะช่วยผลักดันการเมือง
ให้เดินหน้าได้กี่ปีต่างหากไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านเป็นได้กี่ปีนะครับ
แม้แต่ทุกคนนะครับถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน

เพราะฉะนั้นคนเราไม่ได้ไปติดยึดอยู่ที่ว่าต้องเป็นนายกกี่ปี
ผมคิดว่า คุณภาพของคนความมุ่งมั่นตั้งใจของคน
ความที่แบบว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของคนตรงนั้นสำคัญกว่าว่าจะอยู่ได้กี่ปีนะครับ
แต่ในแง่หลักการนะคุณวิรพันธ์คนก็ต้องมีคำถามในใจนั่นแหละว่า
ถ้าเราเลือกพลเอกประยุทธ์แล้วเป็นนายกได้สองปี
แล้วเราจะยังไงต่อเราจะมีมีใครมารับช่วงต่อ
คือใครรวมไทยสร้างชาติจะบอกกับประชาชนเลยไหมว่าใครจะต่ออะไร
เราก็ต้องมาพิจารณาประเด็นนั้นคนละประเด็น
ผมกำลังจะพูดว่าความเป็นพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้จบไปแค่สองปีกับความเป็นนายก
เงื่อนไขของความเป็นนายกไม่ได้แปลว่าห้ามยุ่งการเมืองห้ามเกี่ยวข้องการเมืองห้ามทำงานการเมือง
ตรงนั้นไม่ได้ติดเป็นปัญหาในการทำงานการเมืองของท่านพลเอกประยุทธ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติ
แต่ว่าประเด็นที่คุณภาคภูมิถามอันนั้นก็เป็นประเด็นซึ่ง
คณะกรรมการบริหารพรรคกำลังจะต้องประชุมกันให้จบ

แล้วก็จะต้องยื่นบัญชีรายชื่อของ

ที่จะต้องยื่นปาร์ตี้ลิสต์พร้อมกับชื่อแคนดิเดตนายก

อาจจะไม่ได้ส่งชื่อคันดิเดตนายกคือพลเอกประยุทธ์คนเดียวก็ได้
อาจจะคนเดียวก็ได้นะหรืออาจจะสองคนก็ได้สามคนก็ได้

นี่แหละพอบอกอาจจะคนเดียวก็ได้ผมก็เลยต้องย้อน

ท่านถ้ากับว่าโมเดลของพักรวมไทยสร้างชาติสมมุติถ้าเป็นคนเดียวนะ
ถ้าเกิดเป็นพลเอกประยุทธ์ชื่อเดียวเลยส่งคันดิเดตนายกเนี่ย
และถ้าได้เป็นนายก
โมเดลก็คือพอเป็นครบสองปีแล้ว
พลเอกประยุทธ์ยังอยู่แต่จะเป็นตำแหน่งไหนก็ว่ากันไป
ใช่ไม่มีปัญหาผมไม่ได้ติดยึดท่านเองก็ไม่ได้ติดยึด
ถึง เวลานั้น ถึงเวลานั้น แต่ก็ต้อง ไปโหวตก็ต้องไปโหวตกันใหม่ในรัฐสภา
ก็สมมุติเรามีพักร่วม ผมในความเห็นส่วนตัวผมนะ
เรามีพักร่วมแล้วมันมีปัญหาอย่างนั้นถูกไหมครับ
มันก็มีคนอื่นเหมาะสมในพักร่วมก็เราก็ให้เขาเป็นได้นี่ครับ
ทำไมเราต้องเป็นติดยึดอยู่คนเดียวอะ
ทำงานด้วยกันมันก็ต้องแบ่งปันกันช่วยกันทำขอให้ทำงานเพื่อบ้านเมือง
เอาอย่างนั้นนะ เอาเอาอย่างนั้นเลยนะ ไม่เห็นมีปัญหาเลย ครับ ทำไมอะ ก็
เอาแฟนคลับบิ๊กตู่เขาอาจจะเอาอยู่แค่สองปีแล้วไปไหน

ไม่ได้ทิ้งท่านทิ้งไปไหนอะคิดไปเองอยู่เบื้องหลัง
ไม่ท่านก็ยัง ท่านเป็นอะไรก็ได้ ท่านเป็นได้ทุก อย่างที่ท่านอยากเป็นเป็นรัฐมนตรี อะไรก็ ว่าไปเป็นที่ อะไรก็ว่า
ยกเว้นนายก แต่ไม่ได้ให้แบบพอไม่เป็นนายกแล้วเลิกทำงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านพลเอกประยุทธ์ เพราะฉะนั้นคือนี่คือสิ่งที่รวมไทยสร้างชาติ
กำลังจะบอกกับประชาชนในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยวันยื่นบัญชีรายชื่อ
การเมืองมันต้องใจกว้างครับอย่าใจแคบ ใจกว้างแบบไหน ก็ที่ผมบอกไง
การเมืองมันต้องหัดใจกว้างอืมนะอย่าคิดแต่ตัวเองอืม
ต้องคิดถึงประเทศชาติคิดถึงส่วนรวม ตอนที่บิ๊กตู่มาอยู่ด้วย
พลเอกประยุทธ์ได้พูดเรื่องแบบไหนอะไรอย่างเงื่อนไขในการทำงานอะไรต่าง
ไม่มีเลยครับอย่างเดียวที่ท่านพูดขอให้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้เต็มที่
เคยคุยกันไหมเรื่องนี้ว่าท่านจะเป็นได้อีกสองปี

ไม่เคยไม่ ไม่ต้อง วางแผนล่วงหน้าเลยว่า จะอยู่ได้แค่สองปีไม่ต้อง ไม่เคยเลย พวกผมไม่เคยสนใจ โดยผมเองก็ไม่สนใจ ก็ผมบอกแล้วว่า
ผมเนี่ยนะถึงเวลา จะคุย

หรือพอเข้าไปเป็นรัฐบาล

จะไปแก้กฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนู

ให้นายกอยู่ได้ เกินแปด ปี ผม ยืนยันรวม ไทยสร้างชาติ ไม่มีอเจนด้านี้

ถ้าพลเอกประยุทธ์เข้าไปเป็นนายก

ก็เท่านั้นแต่หลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไป

อย่างนี้ไม่ถูกไม่ใช่จบแค่นั้น
ท่านยังไม่จบผมบอกแล้วไง อ่าใช่ในใน

แต่ในระหว่างสองปีที่เป็นนายกต่อ ท่านจะต้องทำงานเต็มที่
และรวมไทยสร้างชาติจะไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ให้เกินแปดปี
รวมไทยสร้างชาติไม่มีนโยบายที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญเพื่อขยายโอกาสให้ใคร อืม
ถ้ามีพักอื่นเสนอ คนเกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวกับพักอื่นเสมอทุกเรื่องเมื่อกี้ถามผม
เรื่องพักอื่นผมก็ไม่เกี่ยวพักอื่นเขาจะทำอะไรผมไปยุ่งเขาได้ยังไง

ถ้ามีฝ่ายอื่นเสนอเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแล้วนะ
แล้วก็มีฝ่ายอื่นเสนอว่าเรามาแก้ไขรัฐมนูลกันดีกว่า

ไม่มีคนอื่นเข้ามาแก้ให้คนอื่นหรอก
เอาเป็นว่ามันไม่มีวันจะเริ่มจากพักรวมไทยสร้างชาติ
และไม่มีวันจะเริ่มจากภาคอื่นเพราะไม่มีพักไหนจะมาแก้กฎหมายสำคัญแบบนี้

ยืนยันกันตรงนี้เลยนะฮะ อย่างที่ ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ครับไม่มีหรอกครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวผมขอคุยต่อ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
ในแง่ของเกษตรกร การดูแลเกษตรกรชาวนงชาวนาอะไรพวกนี้
รวมไทยสร้างชาติมีนโยบายดูแลยังไงบ้าง
คือปัญหาใหญ่ที่สุดของเกษตรกรเนี่ยผมจะเรียนให้ฟังว่า
เวลาเราพูดคำว่าเกษตรกรเนี่ยมันกว้าง
แต่พอมองจริงมันมีอันที่หนึ่งคือพวกชาวนาที่เขาทำปลูกข้าว
มันมีพวกเกษตรกรที่ทำเรื่องของพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นนะครับ
อันนี้คือ คือรากฐานของเกษตร ปัญหาของของชาวนาเนี่ย
คุณภาคภูมิเชื่อไหมว่า ตั้งแต่เกิดมาเราก็ได้ยินว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ
ใช่ ฮะใช่ฮะใช่ฮะ ถูกไหมประเทศไทยตั้งแต่ก่อนเป็นประเทศไทยเป็นสยาม
ก่อนเป็นสยามเป็นผ่านมากี่ยุคกี่พันปีจนมาวันนี้เป็นประเทศไทยเนี่ย
ไม่มีกฎหมายข้าวครับ อืมทำไมครับทำไมอ้อยมีกฎหมาย
ดูแลชาวเกษตรกรที่ปลูกอ้อย ทำไมข้าวไม่มีกฎหมายดูแลชาวนา
เราควรจะต้องมีหลายอย่างเพื่อดูแล ชาวนา
ทำไมต้องให้ชาวนารอนโยบายของพรรคการเมือง
ในกฎหมายในกฎหมายข้าวจะมี
ไม่มีกฎหมายข้าวครับพระราชบัติข้าวไม่มีครับ

เตรียมพร้อมเสนอเข้าสภาพระราชบัญญัติข้าวให้ชาวนา

ก็ดูแลไม่ให้เขาได้รับอ่าไม่ให้เขาได้รับอ่า
ให้เขาได้รับความเป็นธรรมอืมแล้วก็ดูแลเรื่องของอ่า
ราคาดูแลเรื่องวางรูปแบบของการจัดจำหน่าย อืม
ต่างๆนะครับนี่คือข้าว ในเรื่องของเกษตรกรทั่วไปเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดนะ ประเทศไทยเราเนี่ย
บอกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ นะทำการเกษตรเป็นหลัก อืม อืม
พืชผลเยอะแยะเลย แต่ไม่มีปุ๋ย เออมันตลกไหม อ่า
ทุกวันนี้เราต้องพึ่งปุ๋ยจากต่างชาติเพราะว่า
ปุ๋ยหลักเนี่ยมันต้องอาศัยเขาเรียกอะไรสารตั้งต้น
มีมันมีสารหลักเนี่ยมันมาจากต่างประเทศ
แต่เพราะเอิญโชคดีในประเทศไทยอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือว่าเรามีเรามีโปรแตสที่สามารถมาทำปุ๋ยได้
อยู่ที่อีสานหลายจังหวัด
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ขึ้นมาจริงจังเนี่ย
เราก็จะสามารถผลิตปุ๋ยในประเทศเพื่อลดราคาปุ๋ยมากขึ้น
ก็จะทำให้เกษตรกรเขามีต้นทุนในการ ปลูกพืช

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของยางเรื่องของปาล์มน้ำมันเนี่ยครับ

แต่ปุ๋ยเนี่ยพอราคาน้ำมันขึ้น
ราคาอะไรค่าเงินขึ้นเนื่องจากต้องนำเข้าเป็นหลักเนี่ย

แต่เวลาลงปุ๋ยไม่ลง เห็นไหมเพราะฉะนั้นปัญหาของเกษตรกรนี่เป็นอีกปัญหา
แล้วปัญหาต่อไปคืออะไรครับเรื่องที่ทำกิน เวลานี้เขาเคยปลูกตรงนี้ อืม
ได้ทำกินตรงนี้ได้วันนี้ถูกจับ โดนกฎหมายเข้ามาลุกเขา แล้วพอ
กฎหมายแก้กฎหมายตรงนี้เสร็จไปเจออีกกฎหมายหนึ่ง

อีกฉบับหนึ่งบอกไม่เกี่ยวกับผมผมมาจับต่อ
นี่คือสิ่งที่ต้องลื้อ กฎหมายแบบนี้

เราจะต้องทำยังไงให้ กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการทำกินครับ
หรือการอยู่อาศัยของประชาชนเนี่ยที่มีอยู่มากมายหลายฉบับ
หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ปีนกันไปก่ายกันมา
สุดท้ายคนรับข้อกรรมคือเกษตรกรกับชาวบ้าน
ตรงนี้คือสิ่งที่รวมไทยสร้างชาติจะลื้อหมดทำให้เป็นกฎหมายฉบับเดียว
และอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกร
หรือการทำมาหากินเกษตรกรจะต้องมีกฎหมายหลัก
ที่จะต้องมากำกับดูแลไม่ให้ปีนป่ายกันแบบนี้ อ่า
สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นปัญหาเบสิก

ปลายเหตุว่าจะทำยังไงผลผลิตอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ผมคิดว่าเราต้องดูที่ต้นเหตุ
ในการที่เขาจะสามารถลืมตาอ้าปากได้
แต่อย่างน้อยเขาต้องทำมาหากินได้โดยมีความสุข
มีต้นทุนที่ในราคาที่ถูกนะครับแล้วก็มีกฎหมายที่กำกับดูแลให้ความเป็นธรรมกับเขา
ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าจะทำสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องได้ทำ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ การเป็นนักการเมืองก็ทำได้

สามารถ ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ย
เชื่อแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติว่า
เรารู้ปัญหาเหล่านี้แล้วเราจะทำให้ดูเนี่ย
เลือกเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
อย่างน้อยยี่สิบคนขึ้นไปเราเสนอกฎหมายได้อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ในสภาก็เสนอได้ในฐานะสส
แต่ถ้าจะให้เราทำให้สำเร็จก็ต้องเลือกรวมไทยสร้างชาติ
ให้เป็นเสียงข้างมากแน่นอนสำเร็จแต่ถ้าถามว่าต้องทำ
ถ้าแค่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามหลักเกณฑ์ทั่วไปที่ผ่านยี่สิบคน
ก็เสนอกฎหมายได้แต่จะทำได้แค่ไหนก็อยู่ที่เสียงข้างมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแนวทางของรวมไทยสร้างชาติถูกต้องก็ช่วยกันเลือก
ทั้งบัตรสองใบการรวมไทยทั้งชาติทั้งสองเบอร์
เพื่อจะได้ทำให้สำเร็จในฐานะรัฐบาลใช่รวมกับใครจับมือกับใครได้บ้างครับ
ก็ต้องแนวทางครับถ้าการลุมกันทำงานเนี่ย
หลักการหลักการที่สำคัญที่สุดคืออุดมการณ์แนวทางเดียวกัน
คือชาติศาสตร์กษัตริย์และประโยชน์ประชาชน อืม

เขาแนวทางตรงกันแบบนี้ก็ไปกันได้ทั้งนั้น

อันนี้มันเป็นโดยมารยาทเราก็คุยกันมาแบบธรรมดาอยู่แล้ว
แต่หมายความว่าในอนาคตก็ว่ากันอีกที
แต่ว่าโดยหลักการเราก็ทำงานด้วยกันอย่างนี้ครับ
คุณพีรพันธ์เองก็โอ้โหเป็นรัฐมนตรีเป็นสอสอมาหลายยุคหลายสมัย
ตั้งแต่สมัยอยู่ประชาธิปัตย์ด้วยผ่านรัฐบาลมาหลายยุคหลายสมัย

มองภาพการเมืองไทยในขณะนี้ยังไงแบ่ง

เพียงแต่ว่าเราต้องทำตัวไม่เหมือนเดิม

จะพยายามทำไม่ให้เหมือนเดิม
เราพยายามสร้างการเมืองแนวทางใหม่

ของบ้านเมืองจริงจริงและผมคิดว่า
การที่เราได้พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ซึ่งมีแนวทางการทำงานอย่างนี้

รวมไทยสร้างชาติได้ทำ

ให้มาให้ให้ประชาชนเห็นแล้วว่า
เมื่อพลเอกประยุทธ์ทำจริงทำมาแล้ว
มาอยู่กับแนวทางเดียวกันกับรวมไทยสร้างชาติ
สิ่งเหล่านี้จะได้ทำต่อไปและจะทำได้ดีกว่าเดิมด้วย
กับเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกันได้ไหมร่วมงานกันได้ไหม อยู่ผมเรียนว่าถ้า agenda มีเท่านี้ไม่มี agenda อื่น ไม่ได้ใช้การเมืองเพื่ออื่นประโยชน์อื่น นะครับ เอาประโยชน์ประเทศชาตินำหน้า
ผมบอกว่าไม่ได้ผมไม่สนใจว่า พรรคนู้นพรรคนี้นะครับแต่ต้องทำงานไม่ได้มี
พูดง่ายไม่ได้ต้องการใช้อำนาจการเมืองเพื่อประโยชน์อย่างอื่น
ถ้าทำงานเพื่อต้องการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อประโยชน์อย่างอื่นทำงานกับผมไม่ได้
ผมกับท่านพลเอกประยุทธ์และสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
เราต้องการใช้อำนาจทางการเมือง
เพื่อ ทำให้สถาบันหลักของชาติมีความมั่นคง
ประเทศชาติเดินหน้าและประชาชนได้ประโยชน์
ถ้าหากว่า ใครคิดว่าต้องการอำนาจทางการเมือง

ผมพูดถึงหลักการทำงานของพักรวมไทยสร้างชาติ

ผมบอกแล้วแนวทางการทำงานของเราคือแบบนี้

แนวทางของรวมไทยสร้างชาติเป็นแบบนี้ครับ
วันนี้ขอบคุณนะฮะเวลาหมดโอกาสหน้าเรียนเชิญมาคุยกันใหม่

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี